นายสมเกียรติวิริยกุลนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา
และคณะผู้เข้าอบรมหลักสูตรวิทยาการจัดการ
สำหรับนักบริหารระดับสูงรุ่นที่หกหรือวบสหก
ร่วมกับจังหวัดนครราชสีมา
โดยศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน
ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ให้ผู้ยากไร้ในพื้นที่ชนบท

ในพื้นที่ตำบลโป่งตาลองอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา
โดยคณะผู้เข้าอบรมบปศหกนิด้า
คือการมอบบ้านให้กับนางพินปานศรี
พร้อมมอบเงินบริจาครวม ห้าหมื่น บาท
มอบผ้าห่มกันหนาวให้ผู้ได้รับผลกระทบจากอากาศหนาว

และมอบไก่พันไข่พร้อมอาหารจำนวนสองครัวเรือน
มูลค่า สองหมื่น บาทด้วย